เอาไปดูน้องคนนี้ถ้าดูหน้าดูตาก็คุ้นดี
เคยขอฝนมาแล้วมาครั้งนี้มาขอเหมือนกัน
แต่ไม่ได้ขออะไรขอขับไล่
อย่าพึ่งสิต้องอยู่ด้วยกันก่อน
ไม่ใช่ขับไล่เธอน้องใบตองขับไล่โควิดสิบเก้า
เบนเทนคนเดิมเพิ่มเติมคือมาไล่โควิดสิบเก้า

เบนเทนเคยทำสำเร็จมาแล้วนะฮะในการขอฝน
เรียกได้ว่ามาเป็นพายุเลยฮะ
มาครั้งนี้เบนเทนมาขออีกขอให้ช่วยกันขับไล่โควิดสิบเก้า
ออกไปจากโลกใบนี้ สร้างความฮือฮากับชาวบ้านเป็นอย่างมาก นี่
เบนเทนเนี่ยเป็นชาวบ้าน

น้องเขาชื่อเบนเทนนะไม่ใช่ในการ์ตูนเบนเทน
เขาชื่อเบนเทนแล้วทีนี้เขาอยู่กับใคร
อยู่กับยายก็คือยายสำรวนมีพร
ยายก็เล่าให้ฟังว่าน้องเขาไม่สบายใจอย่างมาก
อยากจะมาขอรำเพื่อที่จะไล่ปัดเป่าเจ้าโควิดสิบเก้าออกไป
คุณยายเขาก็อนุญาตเพราะเห็นว่าเบนเทนเนี่ยนี่คือคุณยายนะ

เห็นว่าเบนเทนเนี่ยเคยทำสำเร็จมาแล้ว
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะมันเป็นสิ่งที่ดูแล้วน่าเอ็นดู
คือพอผู้สื่อข่าวของเราลงไปถึงบ้านแล้วไปพูดคุยกับเบนเทน
แล้วถามถึงเรื่องของสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้าอาการของเบนเทนเป็นแบบนี้

สงสารสงสารคนที่ติดเชื้อ
สงสารที่แบบเราต้องเจอกับภาวะแบบนี้
ถูกต้องนั่นคือเหตุผลนี่คือความใสของเด็กคนหนึ่ง
ที่เขาอยากจะช่วยจริงแต่ไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยมารำเพื่อขอพรขับไล่สิ่งที่ไม่ดี
นั่นก็คือเจ้าโควิดสิบเก้าออกไปออกไปออกไป
คือเอาจริงนะคุณผู้ชมเราไม่รู้หรอกว่ามันจะไล่ได้หรือไม่ได้
มันเป็นความสบายใจของน้องเขาที่อยากจะทำแบบนี้
เพราะว่าเขาเป็นเด็กเขามีความคิดว่าแบบนี้เขาทำแล้วสบายใจ
ก็ทำไปมันไม่ได้เดือดร้อนใครนะ